อุทัยธานีดีกว่าไปเก็บไปซื้อวัตถุดิบกันค่ะ

เยอะขนาดนี้แกงให้กี่หม้อทั้งหมู่บ้าน

บ้านกลางเขาตำบลดอนขวางอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี

ชาวบ้านเขานำผักบุ้งแล้วก็กระเฉดน้ำมาปลูกควบคู่กับการปลูกข้าวด้วย
ซึ่งการปลูกนาข้าวต้องใช้เวลาสามเดือนใช่ไหมคะ
กว่าข้าวจะเติบโตกว่าจะเก็บเกี่ยวเนอะ
ก็เลยตัดสินใจปลูกผักบุ้งและกระเฉดน้ำในพื้นที่

ทานกับส้มตำยิ่งถ้าเป็นส้มตำปู
โอ้โหมันเข้ากันนะคุณ

พจนาเนี่ยคุณพจนาทองดีเนี่ยเขาบอกว่า
ผักบุ้งและผักกระเฉดน้ำแตกยอดให้เก็บขายทุกวัน

ซึ่งผักบุ้งเนี่ยจะมียอดสั่งจองทุกวันเลยนะ

ส่วนกระเฉดน้ำมียอดสั่งจองวันละเกือบสองร้อยกรัม

โอ้โห ชอบ หรือหมี่กระเฉดไหม ราคาผักบุ้งหนึ่งกรัมจะขายในราคาส่งนะคะกรัมกรัมละนะกรัมละสิบบาท
กระเฉดน้ำกำละสิบห้าบาทนะคะส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาด
อย่างเช่นตลาดสดที่อำเภอมโนรมจังหวัดชายนาฏอย่างนี้
แล้วก็ตลาดสดเทศบาลเมืองอุทัยธานีและก็ยังมีส่งขายไปต่างจังหวัดอีกด้วย
กำแบบ ขายเป็นกำแบบเหมือนตลาดอะเวลาเราไปซื้อผักบุ้งเราซื้อก็สิบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งการปลูกผักบุ้งผักกระเฉดน้ำเนี่ยทำให้มีรายได้เข้ามาต่อเนื่องทุกวัน
แล้วมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรอะคุณใช่ไหมแค่สำคัญอย่าให้น้ำมันลดอย่าให้น้ำมันแห้ง
มันต้องมีน้ำ ถูกค่ะนะคะก็เป็นการลงทุนครั้งเดียวแต่เก็บเกี่ยวผลผลิตแบบระยะยาว
เป็นการสร้างรายได้ช่องทางหนึ่ง ใช่ไหม มันอยู่ด้วยกันได้ดีเนอะ
กับกระเฉดเนี่ย ใช่ใช่มันชอบน้ำเหมือนกันใครสนใจจะลองกินผักบุ้งสด
หรือกระเฉดสดก็สั่งจองได้เรามีหมายเลขโทรศัพท์ให้ด้วยเผื่อคุณอยู่แถวนั้น
คุณจะได้ไปอุดหนุนคุณพี่พจนาเขาหน่อยนะคะหรือว่าใครจะรับซื้ออะไรอย่างนี้
ตอบไปเลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยจ้า
เห็นแล้วมันอดคิดถึงไม่ได้นะอย่างที่น้องใบตอง
กงส้มใส่กระเฉดอะนะ อุ้ยดีมากๆเลย เปรี้ยวปากอยากกินอยากกิน

อยากกินนั่นอยากกินนี่กินไปเรื่อยแล้วเป็นยังไง ปวด
เอ้าก็ไม่เห็นแปลกเลยคุณชนะกินแล้วก็ต้องเอาออกเป็นเรื่องธรรมดา
คุณไม่เคยเหรอ

แต่ไม่เคยโผล่ออกไปแบบกลางรายการหรอก